จังหวัดแพร่ค่ะ ลูกชายเจ้าของบ้านเมายาบ้ายิงปืนในบ้านจุดไฟเผาบ้านตัวเองแล้วก็ยืนดูผลงานของตัวเองอยู่แป๊บหนึ่ง
วิ่งเข้าห้องน้ำเอาน้ำมาดับไฟ เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ไปที่บ้านหลังนี้เลยนะคะ
ไปเจอลูกชายเจ้าของบ้านที่เป็นคนก่อเหตุเขาก็อ้างไปเรื่อยเลยอ้างบอกว่าไอ้ที่ไฟไหม้บ้านสูบบุหรี่โยนขี้บุหรี่เข้าไปที่โซฟา
ไอ้ที่ยิงปืนเนี่ยมีคนจะมาหาเรื่องเขาเป็นสิบสิบคนเลยแต่จริงๆแล้วไม่ได้มีอะไรเลยทั้งหมดทั้งมวลคือเมายาบ้าและหลอน

เจ้าของบ้านเนี่ยเมาคลุ้มคลั่งอลวาดเผาบ้านตัวเอง
เจ้าหน้าที่ก็เลยมาช่วยดับไฟแล้วก็มาระงับเหตุ
แต่ตอนไปถึงเนี่ยไฟมันดับหมดแล้ว
แต่ยังเห็นความเสียหายเป็นแบบนี้นะคะ
กระจกหน้าต่างรอบบ้านโดนทุบจนแตก

คราบเขม่าวควันดำโอ้โหเต็มเลย
ทีวีถูกลื้อออกมาน้ำเจิ่งนองเต็มพื้น
เจ้าหน้าที่คุยกับลูกชายเจ้าของบ้านที่เป็นคนก่อเหตุนะคะ

นายธนาวิทย์ก็ออกมาคุยกับตำรวจนะคะ

ผมเองแหละเป็นต้นเหตุให้ไฟไหม้บ้าน
แต่ผมไม่ได้แบบวางเพลิงจุดไฟเผาบ้านนะ
มันบังเอิญสูบบุหรี่แล้วโยนขี้บุหรี่ไปที่โซฟา

ดับไฟหมดแล้วไม่ต้องกังวลไฟไม่ลาม

ตำรวจก็ถามต่อแล้วที่ยิงปืนในบ้านมันคืออะไร
นายธนาวิทย์ลูกชายเจ้าของบ้านอ้างว่า
มีคนบุกมาเป็นสิบกว่าคนเลยบุกมาหน้าบ้าน
แล้วก็รัวยิงใส่ก็เลยต้องยิงตอบโต้
ผมเป็นลูกผู้ชายจะหลบได้ยังไง

ตำรวจฟังไปฟังมาถามคำถามสุดท้าย

ตำรวจไปค้นในบ้านเจอยาบ้าจริงก็ต้องล็อกตัวเนี่ยค่ะ
ล็อกตัวนายธนาวิทย์ไปสพเมืองแพร่

แต่มันก็วุ่นวายนะกว่าจะจับตัวได้อะค่ะครับ

บอกตำรวจจะเอาผมไปซ้อมผมไม่ผิดอะไร

ผู้ใหญ่บ้านบอก
จากนั้นเผาบ้านเริ่มจากเผาที่นอนในห้องมาเผาโซฟากลางบ้าน
เผาเสร็จยืนดูผลงานตัวเองอยู่แป๊บนึงวิ่งเข้าห้องน้ำเอาน้ำมาดับไฟ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพ่อบอกว่าไม่เห็นนะคะ
เพราะว่าตอนนั้นนอนอยู่อีกห้องนึง
แต่นอนอยู่เอ๊ะได้กลิ่นควันไฟ
เห็นแสงไฟปีนหน้าต่างออกมาดู
บ้านหลังนี้อยู่กับลูกชายสองคนนะคะ
แล้วลูกชายมีอาการประสาทหลอนจากยาเสพติด

แล้วก็คลุมคลั่งแบบนี้เป็นประจำอยากให้ตำรวจ

ส่วนเรื่องไฟไหม้เนี่ยเดี๋ยวต้องตรวจสอบว่าเป็นการวางเพลิงเผาทรัพย์หรือเปล่า
แล้วก็ดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายแน่ก็ต้องบำบัดเรื่องของยาเสพติดด้วยนะคะ
ปล่อยไว้แบบนี้ไม่ได้ คือไอ้ไฟไหม้นี่ยังเผาบ้านตัวเองนะ
ยิงปืนขึ้นฟ้าเนี่ยไปตกบ้านใครเนี่ยเขาซวยด้วยนะใช่ไหมเหมือนกับที่นครปฐม